จากฟุตบอลยูโรครับมาดูกันที่การแข่งขัน
ฟุตซอลไทยแลนดลีกกันบ้างนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ราชนาวีครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สอง เป็นการชั่วคราว
หลังจากเก็บสามแต้มได้แบบบุดหวิดครับ
ราชนาวีทีมอันดับที่สี่เปิดศูนย์กีฬาภูติอนันต์บางนา
ที่ยังไม่ชนะในฤดูการนี้เลยนะครับ
โดยการเจอกันสองเกมฤดูการที่ผ่านมาก็ผลัดกันแพ้

บุกนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะนี้ครับ
แต่จากนั้นนะครับราชนาวีเร่งเครื่องครับ
และมาได้สองประตูคืนจากการทำเข้าประตูตัวเองของ
อภิวัตรช้างเยาในนาทีที่สิบสองนะครับ
และปียพงศ์สองผิวนาทีที่สิบห้าครับ

ราชนาวีพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังครับทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูพอๆกันครับ
ช่วง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายมันสุดๆครับ

จบเกมราชนาวีเก็บใช้ชนะเป็นนัดที่ ห้า

ไปต่อกันที่ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทย

ทำให้ทางด้านคุณอดีศักดิ์เบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลที่ได้ปรึกษากับทีมกฎหมายแล้ว
ก็ได้ทำการยกเลิกสัญญาที่เหลือ สาม เดือนครับ
พร้อมกับเตรียมทาบทามมิเกลโรติเกวสอดีตเฮดโค้ช

เป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้

เป็นทีมล่าสุดที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันอีกหนึ่งทีม
ทำให้เวลานี้มีสามทีมร่วมแข่งขันคือ
ไทยอีรานและคาซักสถานครับ
โดยยังเหลืออีกทีมที่รอการตอบรับนะครับ
ก็รายการนี้ถือว่าเป็นการเตรียมทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก่อนลุยศึกฟุตซอลชิงชำโลกที่ประเทศโคลัมเบีย
ในวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมในปีนี้ครับ